สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้

วันแรกของการทำงานพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ

อุ่นขึ้นในหลายพื้นที่แล้ว

หลายคนเฝ้ารอลมหนาวที่จะมาเยือนนะครับ
แต่ก็จะไม่หนาวเท่าไหร่ไม่หนาวเหมือนช่วงกลางเดือนที่ผ่านมา
นี่แหละครับคือสิ่งหนึ่งที่หลายคนรอคอยนะครับ
เราจะมีโอกาสได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็นแบบนั้นอีกหรือไม่

แต่ว่ามีช่วงไหนจะหนาวเย็นมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
ก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าตอนนี้เองเนี่ยนะครับ
เป็นช่วงที่ลมหนาวนั้นอ่อนกำลังลงไปนะครับ
สิ่งที่เข้ามาแทนที่ก็คือเรื่องของความชื้นนะครับ
ซึ่งก็จะหอบสายหมอกเข้ามาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ใกล้ทะเลนะครับ
อย่างพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างนะครับ
แบบนี้เกิดจากบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนที่ก่อนหน้านี้แผลลงมาในช่วงปีใหม่
อ่อนกำลังลงไปมรสุมตะวันออกเชียงเหนือหรือว่ามรสุมฤดูหนาวนั้นก็อ่อนกำลังลงไปด้วยนะครับ
จึงทำให้ภาพรวมในระยะนี้อากาศเริ่มอุ่นขึ้นนะครับ
ยังคงเคลื่อนที่ผ่านในบริเวณดังกล่าวอย่างต่อเนื่องแน่นอนครับ
เมื่อคลื่นเหล่านี้ผ่านก็จะทำให้เกิดความแปรปวนสภาพอากาศเกิดขึ้น
ก็อาจจะมีเกิดฝนได้บ้างนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนนะครับ
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวในระยะนี้วันสองวันอาจจะมีฝนโปรยปลายในพื้นที่ดังกล่าว
แล้วก็อากาศก็จะเย็นลงอากาศเปลี่ยนแปลงค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับ
ส่วนสถานการณ์คลื่นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงประมาณวันที่แปดวันที่เก้าคลื่นจะสงบลงนะครับ
ฝนภาพรวมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ก็จะอ่อนกำลังลงด้วยนะครับ
แต่ก็จะมีตกประปรายอยู่บ้างนะครับในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยซะส่วนใหญ่
มาดูกันหน่อยนะครับว่าการคาดการณ์หลังจากนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง
สีเขียวคือบริเวณที่มีโอกาสการเกิดฝนสีฟ้าคือลมหนาวนะครับ
สังเกตว่าตอนนี้ค่อยถอยร่นออกจากเมืองไหนของเราไปนะครับ
สีเขียวตอนนี้ก็มีการกระจายตัวแถวบริเวณทะเลจีนใต้
หลังจากนี้ครับคุณผู้ชมสังเกตดีสีเขียวเริ่มเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่เมืองไทยของเรา

ตั้งแต่วันที่หกเป็นต้นไปก็จะเริ่มมีการกระจายตัวมากยิ่งขึ้น
ดังนั้นต้องระวังหน่อยอาจจะมีการเกิดฝนกันด้วยนะครับ

ลมหนาวจะเข้ามาไล่ฝนเหล่านี้ออกไปนะครับ
จะค่อยดันฝนลงสู่บริเวณทางตอนล่างอย่างต่อเนื่องนะครับ
คำนวณต่อไปช่วงวันเด็กครับสิบสองน่าจับตาครับ

เริ่มมีการแผ่ปกกลุ่มเข้ามาในเมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่ง
ภาพนี้แหละครับเป็นภาพคล้ายกับช่วงกลางเดือน
ธันวาคมที่ผ่านมาที่เราได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นจัด
ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าภาพนี้จะเป็นจริงหรือไม่
เพราะว่านี่เป็นการคาดการณ์จากปัจจัยที่เกิดขึ้นณขณะนี้นะครับ
และนี่คือการคาดการณ์สภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
ยังไงช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ